พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำในแต่ละจังหวัดกันบ้างนะคะ
ที่ประจวบคิริขันฝนหยุดตกแล้วแต่ว่าน้ำยังคงท่วมขังอยู่
โรงเรียนก็เลยต้องมีการประกาศหยุดการเรียนการสอนค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
หลังฝนหยุดตกแล้วก็เริ่มจะมีน้ำไหลบ่าจากฝั่งตะวันตก
เข้าสู่ตัวเมืองตามเส้นทางธรรมชาติ
มีน้ำท่วมถนนในจุดที่พื้นที่ต่ำ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ท่วมซ้ำซากทุกปี
แล้วก็มีน้ำเอ่อล้นทางลอดใต้ทางรถไฟ
ทำให้เส้นทางจราจรลอดทางรถไฟที่ประชาชนใช้สัญจรถูกปิด
ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าระดับน้ำนั้นสูงถึงสองเมตรค่ะ
นอกจากนี้ที่โรงเรียนกิติคุณทหารอากาศกองบิน ห้า
ได้นำกระสอบทรายปิดประตูทางเข้าโรงเรียน
ฝั่งถนนประจวบสิริและฝั่งถนนสุขสมบูรณ์

ส่วนภายในโรงเรียนได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
เพื่อนำน้ำออกไปทิ้งที่ถนนที่เป็นเส้นทางน้ำไหลผ่าน
โดยโรงเรียนได้ประกาศปิดการเรียนการสอน

จนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมขังจะคลี่คลายค่ะ
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีนายมนดบเอกสิงหชัย
หลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอบ้านโป่ง
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ

บริเวณจุดตัดคลองระบายน้ำพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านม่วงพบการพังทลายของชั้นดิน
ตัวลงสู่แม่น้ำเป็นแนวยาวกว่า ยี่สิบ เมตร
ลึกเข้าไปใกล้ถนนเกิดเป็นหน้าผาสูงกว่า สิบห้า เมตร
และพบกระแสน้ำยังกัดซ้อตลิ่งอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทำให้เกิดรอยร้าวบนผิวดินชั้นบน
พังเสียหายไปถึงถนนเรียบริมแม่น้ำได้
ก็เลยได้มีการปิดเส้นทางการสัญจรนะคะ

เบื้องต้นประสานทหารกับชนรับประทาน
เข้าไปช่วยป้องกันตลิ่งสุดเพิ่มแล้วค่ะ
ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัด

ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน
ร่วมกันเปิดกิจกรรมเมืองปฐุมสดใส
ที่วัดชินวรวิหารตะบนบางแขยง

กำจัดผักตบชาวาเศษวัชพืช

และก็โรงเรียนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
รวมทั้งที่วัดน้ำวนแล้วก็วัดโคก
เพื่อเป็นการฟื้นฟูบุรณวัดวาอาราม
โรงเรียนและสิ่งสาธารณูปโภคต่าง

ที่น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ต่าง

และอำเภอสามโคกมาก่อนหน้านี้ครับ
ปิดท้ายกันที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
มีก้อนหินขนาดใหญ่สไลด์ลงมาปิดเส้นทางจราจร
บนถนนสายทวีราชพักดีที่เขาแหลมใหญ่
ซึ่งก็เป็นถนนสายรอบเกาะสมุยค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถเปิดเส้นทางจราจร

โดยผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณดังกล่าว
สามารถสัญจรไปมาได้ตามปกติ
ขณะเดียวกันทางพนักงานของบริษัท ทีโอที
ก็ได้เร่งซ่อมแซมสายส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต

ที่ถูกกิ่งไม้และก้อนหินหล่นลงทับ
สายส่งสัญญาณขาดชำรุดเสียหายค่ะ